ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
กลางสัปดาห์แล้วนะคะก็ยังคงต่อเนื่องเรื่องราวของการตีแสกหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
พูดคุยกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ สรรหาส สค่ะ คุณคุณนิว
คุณรู้ไหมว่าผมตั้งพักการเมืองมา ไม่น้อยนะ

เขาบอกว่าการตั้งพักการเมืองคือเอาผู้มีอุดมการที่ตรงกัน

สิบห้า คนมีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันก็ไปสมัคร
ขอจดจัดตั้งพักการเมืองกับกรกต.

ผมจะตั้งพักการเมืองพักแรกเนี่ยชื่อพักต้นตระกูลไทย

ต่อมาผมจัดตั้งพักการเมืองพักสู้เพื่อไทย

ผมตั้งพักรักประเทศไทย
ผมได้รับคะแนนเลือกตั้งโดยผมเป็นหัวหน้าพักเกือบล้านคะแนน

ที่ผมพูดอย่างนั้นท่านผู้ชมครับผมไม่ได้หมายความว่าผมเก่งกาด
เพราะปัจจุบันนั้นผมก็ไม่มีพักแล้ว
แต่ผมอยากจะอธิบายของการตั้งพักการเมืองในประเทศไทย
คุณว่าคนที่ไม่มี

ตั้งพักการเมืองได้ไหม

คุณก็อาจจะบอกว่าในฝันอาจจะตั้งได้
เพราะว่าจริงเนี่ยผมเสียเงินในการตั้งพักเนี่ย
คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีอยู่สองส่วนด้วยกันท่านผู้ชมครับ
การตั้งพักการเมืองถามว่า
ถามผมสิครับเพราะผมเป็นผู้มีประสบการณ์

ไปถามนักข่าวหรือถามพิธีกรรายการอื่น
ก็คงจะเล่าตามข่าว

ผมตั้งพักการเมืองและไม่ใช่ว่าผมตั้งพักอย่างเดียว
ผมยังสามารถพาตัวเองไปเป็นสอสอในสภาได้

ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่หก

หลังจากนั้นผมก็มาตั้งพักการเมือง

ที่ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็ได้เป็นสอสอ
แถมพาคนได้เข้าไปเป็นสอสอ
ผมเข้าไปอีกสามคนรวมผมด้วยเป็นสี่คน
ผมไม่ใช้วิธีการลงสมัครสอสอเขตเลย

คือพักประชาธิปัตย์กับพักเพื่อไทย
ซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองพักใหญ่
กลับกันมาจนถึงปัจจุบัน

ในปัจจุบันเนี่ยผมก็จะอธิบาย

ผมเป็นผู้ที่สามารถทำได้ทั้งในด้านที่เรียกว่าธุรการ
งานธุรการทางการเมืองถังพักการเมืองเนี่ย
ธุรการในระดับนี้คือผอคือผู้อำนวยการพัก
ธุรการที่ต้องประสานงานสมาชิกพัก
ในการประสานงานกับกรกตถูกไหมครับ
แต่พักการเมืองเนี่ย
มันมีพักการเมืองที่ไม่ได้เป็นสอสอในสภา
อันนั้นหมายความว่าเป็นพักจริง
แต่เป็นพักนอกสภาคือไม่มีสอสอสักคนหนึ่ง
และไม่ได้ส่งสอสอหรือแม้กระทั่งการส่งสอสอแล้วไม่ได้รับเลือกตั้ง

พักการเมืองมีอยู่ หกสิบ เจ็ดสิบ พัก
สมัยหนึ่งมึงถึงขนาดว่ามีชื่อพักคนปลดหนี้

ไม่ใช่ไม่มีสมาชิกมีสมาชิกครับ

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจให้ดีว่า

มันมีพักการเมืองที่มีสอสอในสภาพักประชาธิปัตย
พักเพื่อไทยพักภูมิใจไทยพักชาติไทยพักชาติพัฒน์

ที่ผมพูดนั้นคือคืองานการเมือง

ถูกต้องครับมีสองส่วนด้วยกัน
ส่วนของงานธุรการได้เป็นพักไม่เห็นจะยากเลย
สมัยผมมีสิบห้าคนก็ไปจัดตั้งขอจดกับกกตจัดตั้งพักการเมือง
แต่ถ้าเกิดไม่มีการเลือกตั้ง
หรือแม้มีการเลือกตั้งแล้วคุณนิวครับ
ไม่ได้สอสอในสภาแม้แต่คนเดียว
คุณมีประโยชน์อะไรคุณทำอะไรเนี่ย
เมื่อคุณมีสมาชิกแต่คุณไม่สามารถเอาสมาชิกคุณไปเป็นตัวแทน
เพื่อเข้าไปอยู่ในสภาเป็นตัวแทนในการเป็นปากเป็นเสียง

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
ในความหมายของคำว่าพักนั้นมีอยู่สองส่วนด้วยกัน
คือพักในทางธุรการ กับพักที่เป็นพักที่อยู่ในสภา

ใน สภา ก็จะเห็น ว่ามีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเกี่ยวเรื่องของการเมืองเลยค่ะ
ถ้าคนเป็นรัฐบาลก็ได้เข้าเป็นผู้บริหาร
เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นเลขาธิการนายก

เขาเรียกว่าข้าราชการการเมือง
หมายความว่าถ้าหมดอายุไขของรัฐบาล

ไม่ใช่ข้าราชการประจำ
ถ้าข้าราชการประจำก็จะอยู่ตลอด
ดังนั้นเมื่อท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้เป็นฟัง

ผมก็จะอธิบายเรื่องการเมืองให้ฟังอีกสักวันหนึ่ง
เพราะคนติดใจคุณนิวเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่องการเมือง

ดังนั้นพักการเมืองที่ท่านผู้ชมมองอยู่นั้น

แต่ท่านสนใจพักที่มีเสียง

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขยายความต่อ
เกี่ยวกับเรื่องของการสัญหาที่มาการดำเนินงานหลักการต่างของพักการเมือง

ต่อกันค่ะเรื่องของการเมืองเรื่องของพรรคการเมือง
คือคำสั่งหัวหน้าคอสชเลขที่ ห้าสิบสามทับสองห้า
ก็ให้สมาชิกพักทำการยืนยันความเป็นสมาชิก

เขาไม่ให้นักการเมืองขยับ
แม้แต่ผมช่วงที่มีการรัฐประหารใหม่ผม

เขาบอกว่าให้ไปยืนยันความเป็นสมาชิกพัก

ใครอยากจะอยู่สมาชิกเป็นพักประชาธิปัตย์พักเพื่อไทยพักชาติไทย
ก็ให้ไปยืนยันความเป็นสมาชิกภายในวันที่ สามสิบ เมษา
ไม่กี่วันที่ผ่านมาหมดเขตการหมดเขตก็หมายความว่า
คุณพ้นจากการเป็นสมาชิกแล้วต่อไปนี้ถ้าคุณไม่ไปยืนยัน
คุณไม่ได้เป็นสมาชิกพักต่อไป
ผมเรียนถามให้สั้นง่ายกับท่านผู้ชมนะฮะ
ว่าการยืนยันสมาชิกพักนี่มีประโยชน์อะไรหรือ

ในเมื่อมันขับเคลื่อนทางการเมืองไม่ได้

เมื่อแม้แต่คุณประชุมพักยังไม่ได้เลย
การประชุมพักหมายความว่ายังไงครับท่านผู้ชม
ก็หมายความว่าผมอยากจะเรียกสมาชิกมาหารือ

ผมจะมีนโยบายในช่วงนี้อย่างนี้นะ
การประชุมกันก็คือการสื่อสารกัน

เป็นการสื่อสารกันเมื่อขาดการสื่อสาร

แล้วคุณจะให้ผมไปยืนยันสมาชิกเรื่องอะไร

ไม่มีความแน่นอนอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณนิว
ผมจะไปยืนยันความเป็นสมาชิกเพื่ออะไร
เพราะว่าเมื่อผมไปยืนยันป้งเนี่ย
ผมต้องจ่ายเงินบริจาค
ยืนยันสมาชิกต้องจ่ายเงินบริจาคร้อยบาทต่อปี
ถามว่าร้อยบาทเนี่ยมันมากมายหรือ

แต่ความหมายคือประชาชนเขาจะไปจ่ายเรื่องอะไร
เพราะโดยปกติเนี่ยประชาชนอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่า
เขามองว่าพักการเมืองเนี่ยเป็นนายทุน
พักการเมืองเนี่ยมีสตางค์
ไม่งั้นจะมาทำงานการเมืองเพราะอะไร
ก็คุณดูง่ายว่ารัฐมนตรีแต่ละคน
เวลาเปิดเผย เงิน ทรัพย์บัญชีทรัพย์สิน
สินเนี่ยแต่ละคนมีเป็นร้อยล้านพันล้าน

คือธรรมเนียมไทยเขาคิดกันอย่างนั้น
เราเอาความคิดมาจากต่างประเทศ

ว่าเออมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะ
มีประชาชนที่สนับสนุนดีโมเครตมาบริจาค
สนับสนุนรีพับลิกันมาบริจาค
ถามว่าไอ้เงินตัวนั้นมันเป็นเงินบริจาค
ที่จะทำให้พักการเมืองขับเคลื่อนได้จริงไหม

พักการเมืองทั้งหลายในระบอบประชาธิปไตยนั้น

ใช้ในการสนุนพักการเมืองในการทำอะไรต่าง

คุณเรียนรู้ได้ไวมากครับ
เพราะพักการเมืองนั้น

คุณคิดว่าโดนัลดทรัมป์ควักเงินตัวเองไหม?

ผู้ที่สนับสนุนนั้นเป็นนายธนาคารใหญ่
เป็นนายธนาคารยิว

บริษัทต่างเหล่านั้นสนับสนุน

ผมก็ต้องการปกป้องนโยบาย

นั่นคือสาเหตุในสหรัฐอเมริกา

มัธยมเอาปืนเข้าไปยิงกัน
ก็เพราะว่าบริษัทที่เป็นโรงงาน

ดังนั้นการกำหนดนโยบายกฎหมาย
เป็นสิ่งที่เงินทุนหรือในทุนเนี่ย

คนของตัวเองมาเป็น
ตำแหน่งรัฐมนตรีสอสอ
ประชาชนคืออยู่ด้านล่าง

พักการเมืองจะลงสมัครสอสอ
พักการเมืองต่างก็ไปหาประชาชน

การสื่อสารของพักการเมือง
ในช่วงการเลือกตั้งผ่านอะไรครับ

รับรู้กันได้ตรงนี้ชัดเจน ผ่านการหาเสียง

นั่น ก็คือ การเลือกตั้งถามผมว่าในการพูดถึงนโยบาย

ไอ้พวกที่ไปยืนยันในพักประชาธิปัตย์หนึ่งแสน

เป็นประชาชนที่ศรัทธาจริง
แน่นอนครับพักประชาธิปัตย์บอก
ศรัทธาอยู่แต่ผมเชื่อว่าพวกนี้เป็นหัวคะแนนเสียมากกว่า
เสียด้วยซ้ำนะจะว่าผมก็อาจจะศรัทธามากก็มีส่วน
แล้วก็ต้องมีส่วนว่าเขามีส่วนที่จะมาสนับสนุนก็แน่นอนครับ
นั่นคือฐานเสียงที่ผมเขียนไว้ก็คือฐานเสียงของประชาชน
ฐานเสียงของพักการเมืองก็คือสมาชิกพัก ถูกไหมครับ
แต่ถ้าสมาชิกพักคุณนิวครับ

พันเจ็ดนี่ มันยืนยันมีประโยชน์อะไร
ผมต้องบอกกลุ่มพักการเมืองต่างเหล่านี้ไม่ใช่ไม่รู้
รู้แก่ใจว่าการยืนยันการเป็นสมาชิกพักนี้
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าไม่มีการเลือกตั้ง ค่ะ
ไม่มีการสื่อสารบางคนก็บอกขาดการสื่อสารประชาสัมพันธ์
จริงไม่ใช่หรอกครับเขาบริจาคเงินร้อยหนึ่ง
มันจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว
ร้อยพันหมื่นแสนได้แสนเจ็ด
ผมถามว่าพักภูมิใจไทยเอาเงินแสนเจ็ดไปทำไมเหรอ
ไหมครับเพราะว่าการลงการเมืองทีนึง
ถามว่าปลาใสเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ มากกว่านั้นแน่นอน
การทำโปสเตอร์ต้องจ่ายมากกว่าเท่าไหร่ ค่ะ
ให้เข้าใจถึงกระบวนการของพักการเมืองต่อไปครับ
สักครู่ตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณนิวครับเบรกนี้ผมจะต้องพูดให้เร็วซะหน่อย
คุณว่าถ้าเกิดผมบางประเทศเนี่ยผมไม่ต้องเป็นสมาชิกพักได้ไหม

ก็ในเมื่อผมเป็นคนสมมุติว่าผมเป็นคนของประเทศนี้
ผมเป็นคนไทยถ้าเกิดผมเกิดที่แม่ห้องศรแล้วผมอยากจะไปลงสอสอที่ปัตตานีเนี่ย

เพราะว่าถ้าผมลงแล้วไม่มีคนเลือก
ผมก็ไม่ได้เป็นสอสออยู่ดีทำไมจะต้องไปบังคับเหมือนรัฐมนูลฉบับนี้
เอาละลองดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาบอกว่าเขาให้ยืนยันสมาชิกนะ อ่าทั้ง ค่ะ
ทั้งที่ประชุมพักไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนว่าประชุมพักไม่ได้ ยังเคลื่อนไหวไม่ได้
นี่คือหัวใจครับของการประชุมพักเพราะว่าเหมือนกับบริษัทแล้วครับ
ไม่ได้มาประชุมกรรมการกันแล้วไม่ลงคะแนนกัน
แล้วคุณจะรู้ได้ไงหัวหน้าพักตกลงคนเดียวสิ
เพราะฉะนั้นการประชุมพักนี่คือหัวใจของการบริหารพัก
เมื่อสมาชิกพักเป็นฐานให้กับพักการเมือง
ทีนี้รัฐมนุนฉบับนี้กำหนดว่าผู้สมัครสอสอได้เนี่ย
จะต้องผ่านการคัดเลือกคัดเลือกจากใครสมมุติคุณนิวจะลง
คุณนิวมา คุณจะต้องมีร้อยคนของสาขาพักในภาคนั้น
เพราะว่าการกำหนดให้พักจะต้องมีสี่สาขาเหนือใต้ออกตก
ภาคละหนึ่งสาขาอย่างน้อยนะและในแต่ละภาคคุณก็ต้องมีคนเป็นสมาชิกจริง
อย่างน้อยห้าร้อยคนดังนั้นต้องมีร้อยคนของสาขาพักของภาคนี้
ตัวอย่างเช่นคุณอยากจะลงสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีเป็นภาคกลาง
นะ คุณก็ต้องมีหนึ่งร้อยคนของสาขาพรรคภาคกลางสนับสนุนคุณ
และยังต้องมีอีกห้าสิบคนเป็นตัวแทนในจังหวัดที่คุณจะลงก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นตัวแทนจังหวัดเลือกเอาละหนึ่งคุณอาจจะโหวตแล้วคุณอาจจะได้อันดับหนึ่ง
แล้วก็มีคนได้อันดับสองหลังจากนั้นสองคนนี้ก็จะส่งไปให้กรรมการบริหารพักตัดสินใจ
เลือกเอาว่าจะเอาหนึ่งหรือจะเอาสอง ผมถามคุณว่า โอ้

ถ้าคุณหาไม่ได้ แล้วคุณจะไปลงเลือกตั้งเพื่อทำผืออะไรว่าร้อยห้าสิบคนเอง
มันคือจำนวนที่มันเป็นไปได้อยู่แล้ว
ถามว่าพักการเมืองได้ไหมโอ้โหบางเขตเลือกตั้งกว่าจะได้ชนะ
ก็ต้องมีเป็นแสนคะแนนบางเขตก็เจ็ดแปดหมื่นบางเขตก็ห้าหมื่น
แต่นี่มันร้อยห้าสิบคนเองแต่บรรดาภาคการเมืองก็ร้องโอดคลวน
โอ้โหมันเยอะมันไม่ไหวนะฮะ
ปัญหาก็คือไม่ได้ประชุมพักในช่วงนี้
ไม่มีการเลือกตั้งในช่วงนี้เอาล่ะครับทีนี้ลองดูสิครับว่า
สมาชิกทั้งหลายเนี่ยล้วนจะต้องสนับสนุนพัก
แต่ในระบบการเมืองไทยนั้นพักเนี่ย
พักนี่สนับสนุนสมาชิก
เพราะว่าถ้าพักไม่สนับสนุนสมาชิก
สมาชิกจะมาอยู่กับพักทำไม เออ
คุณพูดแบบบ้านนี่แหละดีที่สุด
แล้วเป็นสมาชิกไปเพื่ออะไร
ทีนี้พักการเมืองเนี่ยนะฮะ

แต่ประชาชนไทยนั้นไม่ได้มองพักการเมืองว่า
โอ้โหพักนี่เราต้องสนับสนุนนะเราต้องร่วมช่วยกัน
คือในรัฐมนูลเขียนไว้อย่างนั้นคิดไว้อย่างนั้น
คิดว่าพักการเมืองจะเกิดได้ต้องมาจากประชาชนสนับสนุน

จะมีกี่พักการเมืองในประเทศไทยที่เป็นสถาบัน

การเป็นสถาบันของภาคการเมืองหมายความว่าไงครับคุณนิวครับ
หมายความเป็นสถาบันได้ผมก็ต้องไม่พึ่งตัวบุคคล

คุณคิดว่าพักการเมืองไทยกี่พักที่ไม่ยึดติดกับตัวบุคคล

พักการเมืองไทยยังไม่ใช่สถาบัน

ประชาชนที่จะศรัทธาพักการเมือง
ถึงขนาดควักเงินบริจาคให้
อกนั้นเป็นหัวคะแนนเป็นสอสอ

มันไม่ใช่ไงครับเพราะถ้าไม่ใช่เขาจะไปบริจาคให้เรื่องอะไร
ประชาชนเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาควรจะไปบริจาค
เพราะเขาไม่ได้ศรัทธาพักการเมืองถึงขนาดว่าจะต้องควักเงินบริจาคให้
นี่คือปัญหาว่าพักการเมืองไทยยังไม่ใช่สถาบันทางการเมืองอย่างแท้จริง
ทีนี้เอาล่ะครับมองถึงการคัดเลือกผู้สมัครเบื้องต้น
คือการคัดเลือกผู้สมัครเบื้องต้น
อันนี้คุณถามจริงว่าที่ผมอธิบายว่า
จะได้การสนับสนุนประชาชนจริงไหม
เพราะเขากำหนดไว้ว่าคุณจะต้องมีร้อยคนจากสาขาพักของภาคนั้น
และจะต้องมี ห้าสิบ คนเป็นตัวแทนของจังหวัดที่คุณจะลงยากมากไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ
คนนะคุณนิวถ้าคุณไม่มี๑๕๐คนมาสมัคร
ให้คุณมาคัดเลือกเพราะว่าเขาจะเลือกคุณเป็นตัวแทน
การเป็นสอสอก็คือเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ชื่อก็บอกแล้วผมถึงบอกว่ารัฐมนูลฉบับนี้
มันคิดคิดแล้วมันก็ประหลาดนะฮะคนไทยเราก็คิดไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเมื่อเป็นคนไทยผมจะไปสมัครจังหวัดไหนสมัครไม่ได้
ผมต้องให้คนในจังหวัดนั้นมาสนับสนุนผมก่อน
แล้วผมเป็นคนไทยหรือเปล่าก็ถ้าเกิดผมเป็นคนไทย
ผมอยู่ที่ไหนมันก็จังหวัดนี้มันก็เป็นของประเทศไทยทั้งนั้น
ไม่ถูกหรือครับดังนั้นยังไม่จบฮะ
เพราะสองคนที่คุณได้รับคัดเลือกมายังต้องไปผ่านกรรมการบริหาร
ถ้ากรรมการบริหารบอกคุณนิวมาลงใช่ไหม
คุณได้รับเลือกมาจาก๑๕๐คนนี้ใช่ไหม

ทำท่าอีกสัญหากันเพราะอะไรนะฮะ
และความเป็นสมาชิกพักนั้นเป็นประโยชน์ต่อพักการเมือง
ต่อเมื่อมีการเลือกตั้ง
ดังนั้นตรงวันนี้ยังไม่มีการเลือกตั้ง
แมพกำหนดกุมภาปีหกสองนายกยืนยันว่าแน่นอน

แล้วคุณจะรีบไปยืนยันสมาชิกทำไม
นี่ก็เป็นคำถามอยู่วันนี้นะที่จะคุยกันเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งที่วันนี้ผมสรุปคือ
มันไม่ต้องรีบในการยืนยันสมาชิกเพราะยังไม่มีการเลือกตั้ง
แม้แต่การประชุมพักก็ยังไม่มีด้วยซ้ำ
ขณะเดียวกันสมาชิกพักที่จะเป็นฐานเสียง
สนับสนุนให้กับพักการเมืองมันต้องใกล้เวลาเลือกตั้ง

ช่วงนี้เป็นช่วงเคราะห์กะลาครับ
ถือว่าเราก็เตรียมความพร้อมเรื่องของก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปี หกสอง นะคะ
ตีแสกหน้ากันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลากันก่อน